ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

หลังน้ำท่วม เราตั้งคำถามกันเยอะว่า
เราจะลำบากกันไปอีก แค่ไหน
เป็นความลำบากที่ซ้ำเติมเข้ามาจากความลำบากเดิม
ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา
สองสามปีที่ผ่านมาเราเจออะไรล่ะครับ
เราเจอลำบากเพราะ เราอยู่กับโควิดมาสามปี
เราลำบากเพราะเราต้องมาเจอปัญหาค่าครองชีพแพง
เพราะเห็นจากน้ำมันจากพลังงาน
แล้วเราก็ลำบากเรื่องน้ำท่วมตามมา ไปอีกละลอกหนึ่ง

ถ้าย้อนกลับไปดูโควิดไม่ต้องพูดถึง
ทุกคนรู้กันแล้วว่าทำให้เราลำบากยังไง
ผู้ประกอบธุรกิจรายย่อย ล้มหายตายจากกันไปเยอะ
จนป่านนี้ ธุรกิจรายย่อยรายกลางยังไม่ฟื้นเยอะเลยครับ
กลับมาเปิดใหม่ก็อยู่ไม่ได้
ไม่คุ้มทุน ไม่คุ้มค่าจ้างคน
ไม่คุ้มค่าวัตถุดิบไม่คุ้มค่าเช่า
ตัวพนักงานตัวคนที่ทำงาน
ยังเยอะที่ไม่มีรายได้ ก็สู้กันไป
ถัดมาเราเจอเด้งที่สอง
เรื่องราคาพลังงานราคาก๊าซ
มันทำให้ดัชนีสินค้าพุ่งสูงขึ้น
รายได้เท่าเดิม สินค้ามีสินค้าแพงขึ้น
แล้วส่วนหนึ่งคนในครอบครัวยังไม่มีรายได้
เพราะกิจการที่ไปทำเขายังไม่เปิด
เดือดร้อน แล้วจะอยู่กันยังไง
มันทำให้ค่าครองชีพ

แล้วก็มาถึงเรื่องปัญหาน้ำท่วม

คนที่มีสถานะปานกลาง
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป
เขาก็บูรณะฟื้นฟูของเขาเองได้

แต่ว่า สำหรับเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา
เกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เจอน้ำท่วม อันนี้หนักเลยครับ
ผมดูข้อมูลเห็นตัวเลข พื้นที่น้ำท่วมขัง
ลุ่มน้ำชีมูล รวมกันแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่น
สี่แสนหนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด ไร่ นี่ภาพรวมนะ
แล้วถ้าลองไปเจาะดูว่าจังหวัดไหน ที่ไล่นาสาโท
ถูกน้ำท่วมไปเท่าไหร่เอาท่านอยู่ในจอแช่ภาพนี้ไว้
ศรีสะเกษเจอเข้าไปหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันกว่าไร่
กาลสินเอาร้อยเอ็ด เดี๋ยวนะตามลำดับนะ
สุรินทร์สุรินทร์เนี่ย หนึ่งแสน เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเจ็ด ไร่
ร้อยเอ็ด เจ็ดหมื่นกว่าไร่ยโสธร สามหมื่นกว่าไร่
กาลสินสองหมื่นเก้า อุบลสองหมื่นเจ็ด
มหาสารคาม หมื่นแปด อำนาจเจริญ สามพันสองร้อย
นี่คือตัวเลขไร่นาสาโทที่มันเสียหายอยู่ตอนนี้ แล้วที่สำคัญคือ
เอาเฉพาะนาข้าว นี่ นาข้าวเสียหายไปแล้วรวม สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
สองแสนสี่หมื่นกับเจ็ดร้อยสิบหกไร่ ตัวเลขข้างล่างตัวโตๆนั่นล่ะ
นั่นคือย้ำว่า นี่เป็นตัวเลขน้ำท่วม
ตัวเลขความเสียหายก่อนพายุนูโร ยังไม่เข้านะครับ
แล้วพอมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาจนถึงวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ก่อนจะจากไปเนี่ย
มันจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันเป็นความเดือดร้อนที่ซ้ำเติมมาจากเรื่อง
ภาวะโควิดภาวะการไม่มีรายได้ภาวะวิกฤตพลังงาน
ภาวะค่าครองชีพสูงขึ้นสินค้าแพงขึ้น

ตอนนี้ก็มีอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ
โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาเนี่ย

พอกินพอใช้ไปเดือนเดือน

เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้เงินเดือนมาใหม่

เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ปีหนึ่งเขามีรายได้หนเดียวนะครับ
สองหนก็มีแต่ส่วนใหญ่หนเดียว
ชาวนาก็ได้หนเดียวจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วขาย
ขายได้เท่าไหร่ก็มาเก็บออมไว้

นี่คือความเดือดร้อนที่เขาจะต้องเดือดร้อนไปทั้งปี

นี่ทกศนี่อะไรต่ออะไรเยอะอยู่แล้ว

ไม่เป็นทำมาหากินกัน

และเป็นหนี้นอกระบบซ้ำเข้ามา

ฝ่ายรัฐที่มีกลไกในการที่จะไปช่วยเหลือเยียวยาอยู่แล้ว
ลองตั้งวงคุยกันสิครับ
ว่าจะช่วยเหลือเยียวยายังไง

กลไกของธนาคารเกษตรเพื่อเกษตรและการสหกรณ์นั้นก็มีอยู่แล้ว

อันนี้คือต้องฝากความหวังไว้กับรัฐบาล
ว่าตอนนี้พี่น้องของเราที่เขาเดือดร้อน
ไร่นาถาโทเสียหาย
เขาควรจะได้รับการดูแลยังไง
เขาควรจะได้รับการเยียวยายังไง

กลไกของราชการต้องเร็ว

วันก่อน ผมเกริ่นไปเรื่องว่า
เขากำลังจะ เอาลูกหนี้กับเจ้าหนี้มาเจอกัน

โดยกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพ
วันนี้ก็มีคนอยากรู้รายละเอียดเยอะว่า
มันจะไปร่วมงานกับเขาได้ที่ไหน

งานนี้ชื่อเต็มๆว่ามหกรรมร่วมใจแก้หนี้
มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน
รูปแบบของการจัดงานเขาเอาอย่างนี้ครับ
เอาเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาเจอกัน

ธนาคารสถาบันการเงินทั้งหลายเนี่ย

เอามาทั้งหมดเนี่ยมีประมาณหกสิบสถาบันการเงิน

หนี้ประเภทที่ กำลังผ่อนชำระอยู่

ลูกหนี้ประเภทนี้ มามาเจอกับเจ้าหนี้

หนี้ที่เป็นกลุ่มที่หนี้เสีย

เขาจะนัดมาให้เจอกับเจ้าหนี้

แทนที่จะคอยเฝ้าว่าเมื่อไหร่

เมื่อไหร่จะไม่มีที่อยู่

หนีไปก็หนีไม่พ้นหรอกครับนี่

เขาจะจัดที่กรุงเทพก่อน

วันที่สี่ถึงวันที่หกพฤศจิกา

สถานที่ที่ไหนคอยฟัง

ครั้งที่สองเนี่ยเขาจะจัดวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกา

สถานที่ที่จังหวัดขอนแก่น

ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม

ครั้งที่สี่วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสอง
มกราคมที่จังหวัดชนบุรี

ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้า
ที่อำเภอหาดใหญ่สงขลา

รายละเอียดทั้งหมดที่

ทั้งหมดเนี่ยอันเนื่องมาจาก

มันสูงมากทุกบ้านเป็นหนี้กันหมด

หนี้ครัวเรือนเราเนี่ยสูงไปถึง แปดสิบ

ให้คอยฟังมาเปิดอกคุยกัน

เราผ่อนไม่ได้เพราะอะไรยังไง

รัฐบาลกำลังจะจัดขึ้นท่านก็

ไปถึงบ้านท่านเมื่อไหร่ก็ไปสมัครไปจองไปคุยกับเขานี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ